แล้วแบบไปเล่นไอ้ปลาโป่งไหม?

โป่งได้ตุ๊กตาตัวใหญ่มาเลย

แต่ที่ลำปางงานฤดูหนาวไม่เป็นแบบนั้น
มีคนร้องเรียนบอกว่าร้านปลาโป่งร้านยิงหนังสติ๊ก
หลอกเงินโกงรางวัลแล้วยังมีเด็กสาวเนี่ยถูกลวนลามด้วย

ชื่อดังของจังหวัดลำปางครับที่ชาวเน็ตแชร์ต่อต่อกันต่อต่อกันเนี่ยนะ
โดยมีผู้โพสต์คลิปวิดีโอนะครับ
ข้อความเตือนภัยหลังจากไปเดินเที่ยวในงานฤดูหนาว
และของดีนครลำปางประจำปี สองพัน
ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบสาม ธันวาคมนี้
บริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดครับ
หลายคนโพสต์ระบายความในใจแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ

บอกว่าถูกกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าในร้านปลาเป้าปลาโป่ง
ยิงหนังสติ๊กเนี่ยตื้อ
ตื้อบอกโอ้ลองฝีมือหน่อยไหมพี่ลองฝีมือหน่อยไหมพี่
จนหมดเงินไปคนละหลายร้อยบาท

อกจากนี้ยังมีผู้โพสต์บางรายอ้างว่า
มีเด็กสาวครับถูกลวนลามด้วยการจับหน้าอก
จึงต้องโพสต์เรื่องราวมาเตือนภัย

แล้วก็เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
และแก้ปัญหาวางมาตรการควบคุมร้านเหล่านี้ด้วย
ขณะที่ทีมข่าวไปสำรวจเหมือนกันนะฮะ
ในงานพบว่ามีร้านเกมมากกว่า สามสิบ ร้าน
ซึ่งแต่ละร้านนะครับต่างก็ใช้กลยุทธ์ดึงลูกค้าให้เข้าไปเล่น

ใครที่จะชนะแล้วได้รางวัลนะครับ
คือเคยมีชาวเน็ตแฉกลงของร้านจำพวกนี้

คือแต่ละร้านจะมีเทคนิคต่างกัน
อย่างร้านพวกปลาเป้าปลาโป่งอะไรพวกนี้นะ
เขาจะเติมน้ำหนักไปที่ส่วนท้ายของลูกดอก

หรือไม่บางทีก็ไปลบคมออก
ตรงปลายลูกดอกเนี่ยให้มันแบบให้มันด้าน

โป่งมันก็เลยไม่แตกก็เลยไม่ได้รางวัล
กลงเป็นแบบนี้ครับเอามาให้ดูฮะ